ที่จะมาเล่าเรื่องการเมือง คลุกวงในสไตล์คนขี้เมาส์ไปกับมิ้วอรพินยิ่งยงพัฒนา และสิริพันธ์นกสวนสวัสดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองวงเล่านะคะ
เป็นรายการที่จะชวนมาคุย insight การเมือง
และเราก็จะชวนบุคคลสำคัญในแวดวงการเมืองมาคุยกัน
โดยเฉพาะในช่วงบรรยากาศของการเลือกตั้งในปีนี้นะคะ
อยู่กับนิ้วอรพินยิ่งยงพัฒนานะคะบรรณาธิการบริหารของไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และนิ้วอยู่กับอาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีค่ะ
จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็
วันนี้ได้อาจารย์สิมาชวนคุยกันนะคะ
สำหรับแขกของเราในวันนี้นะคะ พิเศษหน่อยมีสองท่านนะคะ
พอดีว่าวันนี้เราอยากจะชวนคุยเรื่องบรรยากาศการเลือกตั้ง
ที่เราสนใจเสียงของคนรุ่นใหม่ กลุ่มเยาวชน
ก็เลยชวนตัวแทนของพรรคการเมืองมาสองพรรคนะคะ
ท่านแรกนะคะก็ขอแนะนำให้รู้จักกับคุณรังสิมันต์โรมนะคะ

ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นผู้สมัครสสจากฝั่งก้าวไกลนะค
สำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรในในแวดวง

นะคะ ก็มีชื่อในวงการขออนุญาตแนะนำชื่อในวงการว่า

ก็คือดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะ จากพรรคเพื่อไทยค่ะ

เริ่มต้นนะคะจริงๆเรามีแขกสองท่านมาก็จริง
แต่ว่าวันนี้อยากจะขออนุญาตคุยกับอาจารย์สิก่อน
เพราะว่าอาจารย์สี่ติดตามประเด็นเลือกตั้งมาตลอดต่อเนื่อง
แล้วก็ทำเรื่องคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะด้วย
อยากจะชวนอาจารย์คุยก่อนว่าถ้าเทียบบรรยากาศการเมืองตอนนี้นะคะ
เราเนี่ยสนใจคนรุ่นใหม่มาสักพักใหญ่แล้วโดยเฉพาะตั้งแต่ปี
ตอนปี หกสอง เนี่ยมันเป็นปีที่ เมืองไทยไม่ได้เลือกตั้งมาพักใหญ่
ตอนนั้นเนี่ยกระแสก็เลยแบบสนใจว่าคนเลือกคนรุ่นใหม่เขาเขาคิดยังไง
เขาจะตัดสินใจยังไงค่อนข้างมาก
อาจารย์มองว่าเลือกตั้งรอบนี้ยังเป็นแบบนั้นไหมคะ

เพียงแต่ว่าตอนปี หกสอง เนี่ยเราไม่ได้เลือกตั้งมา แปด ปีใช่ไหมคะ
คนก็ไปเน้นว่าผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยมีถึงประมาณ แปด ล้านคน
ซึ่งสูงมากนะคะประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย

คือครั้งสุดท้ายที่เราเลือกตั้งจริงๆเนี่ยคือ ห้าสี่
ตอน ห้าเจ็ด ก็โมฆะไปใช่ไหมคะ

มันเป็นการเลือกตั้ง สี่ ปีหลังจากการเลือกตั้งปี หกสอ
ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกก็ลดลงใช่ไหมคะ
ปกติแล้วเนี่ยจะมีเด็กเกิดใหม่เนี่ยประมาณปีละแปดแสน
หลังหลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดมาหน่อย
ปรากฏว่าถ้าไปดูเนี่ยจำนวนเด็กเกิดใหม่เนี่ยลดลง
ไม่รู้ว่าการรัฐประหารส่งผลยังไงหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก

แต่ สี่ ล้านประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะน้องนิว
แต่ถ้าเกิดเรารวมผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก
กับคนรุ่นที่เราเรียกว่าคนรุ่นใหม่อย่างคุณอิ่มคุณโรมเนี่ยนะคะ

เราเชื่อว่าเพื่อไทยและก้าวไกลเนี่ยครองเสียงของคนกลุ่มนี้
และอยากจะฟังทั้งสองท่านวิเคราะห์ว่าเพราะอะไรคะ
ทำไมพรรคนี้ถึงเป็นพรรคในดวงใจของของคนรุ่นนี้
แล้วมันแข่งกันไหมอย่างไรเอ่ย
ต้องเรียนว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีหรือการสื่อสาร
ที่ทุกคนสามารถที่จะเห็นอะไรเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวได้แล้วอย่างเงี้ย
เขาก็มาสนใจการเมืองกันมากขึ้น
ทีนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นเพื่อไทยกับก้าวไกล
ก็มองว่าสิ่งที่เราพูดไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
มันมันมาจากปัญหาของพวกเขาจริง ๆ ที่พวกเขาเห็นจริง ๆ
เรื่องที่ชัดมากๆก็คงเป็นเรื่องของการที่
ประเทศไทยเราตกอยู่ภายใต้การนำของคณะรัฐประหาร
แล้วเขารู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้
แล้วก็ทำไมในสิ่งที่เขาเรียนกับความเป็นจริงมันสวนทางกันนั้น
สิ่งที่เราพูดให้น้องๆฟังรวมถึงการ
ที่เรานำญัตติต่างๆเข้าสู่สภานำประเด็นปัญหาไปถกกันเนี่ย
เขาก็รู้สึกว่ามันมันคือเรื่องที่เขาต้องร่วมมาต่อสู้ด้วย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เรามีอุดมการณ์ที่คล้ายคลึงกัน
ไปในทิศทางเดียวกันแล้วเขาก็มาร่วมกันสนับสนุน
เขาอยากเห็นประเทศเราในอนาคตเป็นยังไง
เขาก็สนับสนุนทางพรรคการเมืองที่ตอบโจทย์เหล่านั้นได้ค่ะ

กำลังสำคัญในการสร้างพรรคต้องบอกว่ามาจากกลุ่มคนรุ่นใหม่
ซึ่งกลุ่มคนรุ่นใหม่ในเวลานั้นเนี่ย
สิ่งแรกเลยถ้าเกิดว่าเป็นเป็นกลุ่มที่เป็น
ก็จะมีคำถามว่าทำไมสิ่งที่เราเรียนมานะครับ
ทำไมพอข้างนอกมาแล้วมันเอ๊ะเป็นอีกแบบหนึ่ง

บางคนก็เริ่มได้รับผลกระทบในเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
หลายๆคนนะครับสูญเสียสิทธิเสรีภาพ
ก็เลยมาช่วยกันทำพรรค
ดังนั้นคนรุ่นใหม่ของของพรรคอนาคตใหม่ในเวลานั้นเนี่ย
ก็คือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคอยู่แล้วนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราโดนยุบพรรคใช่ไหมครับ
คนรุ่นใหม่ก็ยังเข้ามามีบทบาทในพรรคก้าวไกล
ถ้าผมบอกว่าทำไมนะครับพรรคฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลนะครับ
ถึงได้ใจคนรุ่นใหม่ผมใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ
เพราะว่าได้เสียงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูในคูหา
แต่ได้ใจคนรุ่นใหม่เนี่ยเพราะว่าเราเอาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง

แล้วเราพยายามรับในสิ่งที่เขาพยายามพูดออกมา
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับ
ทีนี้เมื่อกี้คุณโรมพูดถึงการเคลื่อนไหว ม็อบต่าง
นะคะอันนี้ขอแอบถามเลยว่า ตอนเยาวชนประท้วงตอนปี หกสาม หกสี่เนี่ย
ไม่ทราบว่ามีคำกล่าวหาว่าเนี่ยก้าวไกลเนี่ยอยู่เบื้องหลังเพื่อไทยเนี่ยก็แอบส่งเสบียง

ถ้าอย่าบอกว่าการอยู่เบื้องหลังคือการไปสั่งการ ให้คนรุ่นใหม่นะครับ
ออกไปเคลื่อนไหวการชุมนุมเนี่ยไม่จริงเลย
ผมก็คิดว่าในเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ย
แล้วก็การที่การศึกษามันอาจจะไม่ให้คำตอบอะไรบางอย่างกับกับคนรุ่นใหม่เนี่ย

แล้วการที่เขาเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการศึกษา ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาในเรื่องของเอ๊ะจบไปแล้วจะทำงานอะไรนะครับ
แล้วก็อีกหลาย ๆ ปัญหาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเขาเอง
เพราะรัฐไม่สามารถที่จะให้คำตอบเขาได้
แล้วเมื่อดูการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลนะครับที่เราพยายามนำเสนอถึงแม้จะเป็นฝ่ายค้านนะครับ
แต่เราพยายามนำเสนอว่าถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาของประเทศเนี่ยเราต้องทำอะไร
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุราก้าวหน้าในเรื่องของสมรสเท่าเทียมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
มันเลยทำให้ เราอาจจะไปคลิกกันนะครับ กลางอากาศสักแห่งหนึ่งก็คือผ่านโซเชียลมีเดียผ่านอะไรตรงนี้นะครับ
แล้วมันอาจจะทำให้คนจำนวนมากรู้สึกว่าก้าวไกลเนี่ยไปอยู่เบื้องหลัง
แล้วเพื่อไทยล่ะคะอะไรที่อะไรที่ทำให้คนรุ่นใหม่ในคลิก
จริงๆเพื่อไทยอาจจะต้องเจอคำถามสองด้านด้วยบางคนก็บอกว่าแอบส่งสรรพกำลังด้านหลัง
อีกบางคนอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าช่วยไม่พออ่าเจอสองด้านอันนี้เพื่อไทยคิดยังไง
เราก็เป็นตัวของเรามากที่สุดนะคะ ในสิ่งที่อยู่ในกรอบที่เราเองสามารถทำได้
ต้องถามว่าเราเองมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของพรรคมานะคะตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนถึงถูกยุบเป็นพลังประชาชน
ก็โดนยุบพรรคอีกนะคะ จนมาถึงเพื่อไทยยิมว่าข้อมูลเหล่านี้ค่ะมันถูกจัดเก็บเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ
แล้วเมื่อน้องๆที่เขาศึกษาเข้ามาดูการเมือง อะไรที่จะตอบโจทย์เป็นความหวังของเขาได้บ้างนะคะเขาคิดว่าสิ่งต่างๆที่เพื่อไทยทำมาและประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะ
ในเรื่องของการผลักดันนโยบายที่ทุกคนบอกยากทำไม่ได้ ใช้เงินเยอะอย่างเงี้ยค่ะแต่เขารู้สึกว่าครอบครัวเขาได้สิทธิประโยชน์ได้รับนโยบายเหล่านั้นมาทำให้ชีวิตเขาแก้ไขปัญหาได้จริงๆก็เลยทำให้เขาได้เห็นเรื่องราวที่ร้อยเรียงกันมา
เราก็ต้องเรียนว่าวันนี้เราเดินตามกลุ่มนักเรียนนักศึกษากลุ่มผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองเหล่านั้นนะคะและเราไปดูว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันเขากำลังอยากที่จะให้รัฐบาลเนี่ยได้ฟังเสียงจากเขาในเรื่องไหนบ้างและเราก็เข้าไปอยู่ตรงนั้น
แต่ถามว่าน้อยไปไหมเราก็ยังมองว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในการพูดคุยในปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาที่ยังมีความเห็นต่างกันอยู่ก็คือสภาผู้แทนราษฎรค่ะเราต้องไปบอกเขาค่ะว่าสิ่งที่เรารับฟังวันนี้เราก็จะนำเข้าสู่สภาเพื่อที่จะไปพูดคุยกันให้เกิดมาเป็นทางออกของปัญหาเป็น solution ที่สุดแล้วเพื่อที่จะ
การปฏิวัติต่อไป เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่สงบเขาก็จะอ้างเลยค่ะ เมื่อประชาชนแตกแยกมีความรุนแรง หรือแม้แต่มือที่สามเข้ามาเพื่อที่สร้างสถานการณ์เนี่ยเราโดนมาหมดแล้วค่ะนั้นเราต้องระมัดระวังแล้วเราก็จะต้องให้ความปลอดภัยกับผู้ที่เคลื่อนไหวในขณะนั้นด้วย อย่างกรณีของก้าวไกล ที่ว่ามีการคลิกกันทางกลางอากาศเนาะแล้วก็รวมถึงรวมถึงการ คัดสสใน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

ตินะครับสิ่งหนึ่งที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะเห็นองค์กรแบบนี้องค์กรที่พร้อมให้โอกาสในการที่เขาจะเติบโต พรรคก้าวไกลเมื่อเราสร้างวัฒนธรรมองค์กรเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนหลายๆกลุ่มเข้ามาซึ่งรวมถึงคนที่เคยเป็นนักกิจกรรมมันคือสิ่งที่เราพยายามสร้างวัฒนธรรมตรงนี้ว่าการทำงานการเมืองด้วยด้วยการทำงานการเมืองมันไม่ต้องแพง นะครับ
พร้อมให้โอกาสนะครับขอให้คุณมีความตั้งใจคุณมีคุณมีความคิดมีวิสัยทัศน์มีนโยบาย

เพื่อไทยมองยังไงครับประเด็นที่มีนักกิจกรรมมาร่วมในพรรค
แล้วก็อยากทราบด้วยต่อที่คุณนิ้วถามไว้อะค่ะว่า
เอ๊ะใครนะเป็นคนที่ต้นคิดที่ดึงคนรุ่นใหม่เข้ามา
เพราะเราจะเห็นผู้สมัครหน้าใหม่ครั้งนี้ของเพื่อไทยเยอะมาก

ก็จะมีผสมผสานกันค่ะ
รุ่นใหม่ที่เป็นสสเขตเป็นว่าที่ผู้
เป็นผู้สมัครแล้วนะคะในตอนนี้ก็เรียกว่า
สัดส่วนของอายุเนี่ยก็ยังน้อยอยู่
มีความพร้อมทั้งเรื่องของกำลังสติปัญญา
แล้วก็ความที่จะนำสิ่งใหม่มาสู่พี่น้องประชาชน
ในส่วนของระบบบัญชีรายชื่อ

ที่เป็นเฉพาะด้านอย่างน้องชานันยอดหงนะคะ

ยังมีในเรื่องของที่เชี่ยวชาญทางด้านของเศรษฐกิจ
อย่างเช่นคุณเผ่าภูมินะคะ
ที่เรียกว่าเป็นแม้จะใหม่ทางการเมืองเนี่ย
แต่ในเรื่องของเศรษฐกิจในการที่จะแก้ไขปัญหาเนี่ย
ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความคิด
ที่เรียกว่าสามารถทำให้เศรษฐกิจในไทยเนี่ย

ในส่วนของทางพรรคเพื่อไทยนะคะ
ที่เรามองว่าทำไมถึงมีคนใหม่ๆเข้ามาเยอะได้
เพราะดูแล้วเหมือนกับว่าพรรคเราเองเนี่ย
ก็ยังมีบุคลากรดั้งเดิมที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว
นั่นเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงของสังคมและโลกปัจจุบันค่ะ
ที่ น้องๆเยาวชนเนี่ยเข้ามาสนใจทางการเมืองมากขึ้น
แล้วเขาก็จะเสาะแสวงหาว่าพรรคไหนที่ตอบโจทย์ปัญหาของเขา
พรรคไหนที่จะทำให้ความหวังของเขานั้นเป็นจริงขึ้นได้ในอนาคต
ส่วนอิมเองเมื่อวันเด็กลงไป

น้องๆประมาณมต้นเองค่ะ
ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วย คุยกับอิ่มแล้วก็กระซิบที่ข้างหูเลยว่า
หนูฝากประเทศไว้กับพี่นะ
จินตนาการแล้วนะคะ คือการเด็กมากระซิบข้างหู ใช่
ใช่ค่ะคือ เรื่องนี้อิ่มไม่เคยเจอตอนก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าพอพอ อืม มัน เพิ่มมากขึ้น ใช่ค่ะ คือความตื่นตัวมันเอ่อลงไปในอายุ ที่น้อยลงด้วย ใช่ไหมคะ
ถ้าดูบรรยากาศหรืออารมณ์ความรู้สึกของคนรุ่นใหม่นะคะ
มันจะเต็มไปด้วยเนื้อหาที่พูดถึงแต่ความสิ้นหวังท้อแท้
ไม่แน่ใจว่าในความรู้สึกร่วมๆประมาณนี้ค่ะ
มีผลต่อการวางนโยบายของพรรคอย่างไรบ้าง
ผมเองก็ได้อ่านงานวิจัยของอาจารย์กนกรัตน์นะครับจากรัฐศาสตร์เหมือนกันเนี่ยนะครับ
วิธีการคิด และก็การขับเคลื่อนทางการเมืองไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิง
แล้วพอเขาเข้ามาใช่ไหมครับเขาก็อาจจะคุ้นเคย
ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเด็กช่างมาก่อนนะครับอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้มีมาจากรายได้ที่สูงมากนะครับ
เป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจก่อนในช่วงโควิด
แล้วก็กลับนะครับมาเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้ทีหลังคนอื่น
ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความปากกัดตีนถีบเนี่ยที่สูงมาก
วิธีคิดการขับเคลื่อนทางการเมืองภาษาทางการเมือง จึงแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
ในขณะที่ถ้าเป็นกลุ่มราษฎร หกสาม ก็อาจจะมีชนชั้นกลางมากหน่อย
นะครับกลุ่มคนที่อาจจะเป็นนิสิตนักศึกษาที่อยู่มหาวิทยาลัยมากหน่อยนะครับ
แต่สามารถที่จะเข้าถึงการศึกษาที่อาจจะอยู่ระดับกลางจนถึงข้างบนเนี่ยได้
ดังนั้นเนี่ยภาษามันก็ไม่เหมือนกัน
ดังนั้นเราถึงต้องคิดไงฮะว่าในการออกแบบนโยบายนโยบายพรรคเนี่ยเราต้องคิดตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่เกิดนะครับจนถึงเชิงตะกอน
คือพูดทุกนโยบายทุกกลุ่ม เพราะเราเชื่อว่าในการเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับมันมันต้อง ดึงให้ทุกฝ่าย
ทุกคนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการเปลี่ยน
การเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนได้จากแค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
นะครับแน่นอนบางกลุ่มอาจจะมีบทบาทมากหน่อย
แต่ต้องยอมรับว่าในท้ายที่สุดการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยในวันนี้เนี่ย
เราก็ต้องดึงทุกคนเข้ามารวมกันนะครับรวมพลังกันเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ
แล้วผมเชื่อว่าประเทศที่มีอนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้น
ขอขยี้ประเด็นของโรมนิดนึง
คือเน้นเรื่องความแตกต่างหรือช่องว่างระหว่างวัยแล้วเนี่ย
ยังเน้นเรื่องช่องว่างระหว่างเศรษฐกิจด้วย
ซึ่งอันนี้งานวิจัยหลายชิ้นก็พบแบบนั้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพบว่า มันมีความแตกต่างระหว่างคนจนคนรวย
เมืองชนบทนะคะหรือเพศด้วยซ้ำไป

คือมันไม่ใช่มองรวมๆว่าอันนี้คือความหวังความฝันก้อนเดียวกัน
ของคนรุ่นใหม่ทั้งหมด
แต่คนรุ่นใหม่ที่อยู่ในกรุงเทพกับอยู่ในต่างจังหวัดนี่ก็โหความ
ความฝันและจินตนาการที่มีต่อประเทศนี่มันต่างกันมาก
ใช่ค่ะ เห็นด้วยกับอาจารย์นะคะว่า
วันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย
ไม่ใช่เกิดขึ้นกับวัยรุ่นอย่างเดียว
เกิดขึ้นกับคนทุกอาชีพที่ไม่มีอาชีพด้วยนะคะ
ทุกระดับอายุด้วยทุกพื้นที่
ฉะนั้น มันคือความ ร่มสลายของระบบในการพัฒนาประเทศ
มันทำให้คนรู้สึกท้อแท้ที่แบบว่าทำยังไงชีวิตเขาจะดีขึ้นได้

ส่วนมากที่เราได้ยินว่าอยากย้ายประเทศ
เพราะเขาอยากที่จะมีชีวิตที่ดีกว่า
อยากที่จะมีความหวังของเขาอะสานต่อให้เป็นจริงให้ได้

มีกรอบที่ไม่สามารถทำให้เขาโตขึ้นได้

เขาเห็นแล้วว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาก็ตายจนอะ

ซึ่งซึ่งเขาด้วยโลกที่เปลี่ยนไป

เขาก็อยากที่จะมีชีวิตที่ดีด้วยเช่นกัน
ฉะนั้นทำไมมันถึงเป็นที่มาของนโยบายทางของพรรคเพื่อไทย
ที่เราต้องการที่ให้ทุกคนแข็งแรงด้วยตัวเองด้วย

ให้เขาอยู่ได้แบบมีศักดิ์ศรี
มีความเท่าเทียมในการจะแสดงความคิดเห็นต่างๆได้

ถ้าเขาแข็งแรงพอเขามีกำลังที่จะไปขับเคลื่อน

มั่นใจว่ามันจะทำให้ภาพรวมของประเทศ
ทุกคนเนี่ยมาช่วยเหลือกันมีมีการคิดถึงส่วนรวม

ฟังแบบนี้มันเราคิดยังไงคุณมิ้ว
เดี๋ยวเข้าใจว่าคุณนิ้วมีข้อมูลบางอย่างใช่ ไหมคะอ๋อ
เพราะว่าในภาพรวมกว้างๆเนี่ยคนมักจะคิดว่า

แต่นี่มากระซิบข้างหูคุณอิ่ม

คุณนิ่มมีข้อมูลที่จะ แลก เปลี่ยนไหม เพราะว่าเมื่อ เมื่อ เมื่อเร็
นี่เพิ่งทำ โพล ว่าเพื่อที่จะสอบถามกลุ่มผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เออ ค่ะ

แล้วก็ถามเขาว่าสำหรับคนที่เมื่อปี หกสิบสอง

รอบนี้เฉพาะกลุ่มประชากรนี้เนี่ย
รอบนี้เขาตัดสินใจจะไปเลือกใครนะคะ
โพลทำเมื่อประมาณปลายเดือนกุมภาจนถึงต้นเดือนมีนา
บอกว่าคนที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เคยเลือกอนาคตใหม่เนี่ย

แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ปันใจไปเลือกพรรคเพื่อไทย

ก็ผมคิดว่า คงจะมีปัจจัยอยู่ อย่างหนึ่งแน่ๆนะครับ
ก็ตอนที่เลือกตั้ง รอบที่แล้ว หกสิบสอง เนี่ยนะครับ
มันก็อาจจะมีในเรื่องของเอ๊ะไทยรักษาชาติด้วยใช่ไหมฮะ
ที่บางคนก็อาจจะมาเลือกก้าวไกลนะครับ
แล้วก็อันที่สองผมคิดว่า ช่วงเวลาตรงนี้ฮะนะครับ
ถ้าเราดูจนถึงวันที่มีการเลือกตั้งเนี่ย
ไม่แน่นะครับอาจจะอาจจะเปลี่ยนกลับมาที่ก้าวไกลก็ได้อ่า
ผมก็พบว่ามีหลายคนนะครับที่ ชื่นชอบพรรคก้าวไกลนะครับ
แอบกระซิบกับพี่อิ่มนิดนึงว่าตอนวันรับสมัครเนี่ย
ก็มีพี่น้องเสื้อแดงเอ๊ะเขาก็

อันนี้ขิงใส่กัน ขิงขิงนิด
ดังนั้นนี่ผมคิดว่ามันเราอาจจะเห็น
จริงๆระบบเลือกตั้งเนี่ยแบบบัตรสองใบในจีนมันช่วย
มันทำให้คนเนี่ยเขาเริ่มตัดสินใจว่าใบหนึ่งอาจจะให้พรรคหนึ่ง
ใบหนึ่งก็อาจจะให้อีกพรรคหนึ่งซึ่งผมคิดว่า
การเมืองในลักษณะแบบนี้เราจะเห็นมากขึ้นจนถึงวันวันที่มีการเลือกตั้ง
สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่าสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะนะคะ
แล้วมันก็มีบางท่านเนี่ยวิเคราะห์ไว้ว่า
ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกในตอนปี หกสอง ตอนนี้เขาได้ทำงานแล้วนะคะ
แล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปนะคะอันนี้ไม่ได้กล่าวหาก้าวไกล
แต่เราสมมติฐานกันนะคะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยกำลังหางานทำ
แล้วก็มองว่าจะช่วยปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยมองไปที่เพื่อไทยมากกว่า
แล้วก็เพื่อไทยอาจจะมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงมากกว่า
แบบนี้มันวิเคราะห์ถูกไหมอยากจะให้ช่วยกันมองอะค่ะว่า
ตกลงผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งครั้งแรกยังเป็นฐานหลักของก้าวไกล
และผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หางานทำงานแล้วเนี่ย
จะมองไปที่เพื่อไทยมากกว่าใช่หรือเปล่า?
ค่ะ ก็คงต้องตอบว่า ตอนนี้ปัญหาในประเทศไทยทุกด้านเยอะมากนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเศรษฐกิจ
แน่นอนค่ะนโยบายของพรรคเพื่อไทยเราเองเนี่ย
ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
การแก้ไขเรื่องของโครงสร้างข้าราชการระบบทหารต่างๆนะคะ
แล้วก็รวมถึงเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตชีวิตประจำวันของพวกเขา
ทีนี้ทางอาจารย์ถามว่าเขากำลังที่หางานเนี่ย
เขาก็เลยอยากที่จะเห็นว่า พรรคการเมืองที่มีนโยบายในด้านนี้นะคะ
มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้เขาได้รู้สึกว่า
ถ้าหากว่าในวันที่เขามีโอกาสได้เลือกอนาคตของเขา
เขาก็อยากที่จะอยู่ในประเทศที่ดีจริงๆนะคะ
พัฒนาแล้วเศรษฐกิจดีทุกคนได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมกันนะคะ
มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกแน่นอนค่ะ
วันนี้เรารู้ว่าปัญหาของวัยรุ่นของเราคือเรื่องอะไรรู้ไหมคะ
เรื่องของพื้นที่ในการที่จะแสดงศักยภาพของตัวเอง
เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเราเองก็มีนโยบายในเรื่องของ
การที่จะให้เขาได้แสดงศักยภาพ โดยมี

ที่ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ ก็คือที่เราเรียกสั้นๆว่า
ทุกครอบครัวจะต้องสร้างรายได้จากสมาชิกในครอบครัวเอง
ด้วยการที่เขาเนี่ยไม่ว่าจะถนัดด้านไหนเนี่ยเราจะต้องส่งเสริมหาตลาด
หาพื้นที่ให้เขาสามารถที่จะสร้างรายได้จากสิ่งเหล่านั้นได้
นั้นถ้าหากว่าเขาสามารถแสดงศักยภาพของตัวเอง
มีพื้นที่ให้เขาได้แสดงออกมีตลาดแรงงานที่รอรับอยู่เนี่ยค่ะ
มันจะทำให้เขารู้สึกว่าในตรงเนี้ยเขาเติมเต็มแล้ว
เขาอยากที่จะได้ในสิ่งที่ดีตามมาได้ต่อๆไป
แล้วอย่างที่เรียนไปค่ะเราเองเนี่ยอยู่ในในช่วงของสี่ปี
ที่เราทำงานอย่างเต็มที่ในสภาผู้แทนราษฎร
ทำงานอย่างหนักเสนอกฎหมายด้านต่างๆที่จะเป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในสังคม
ระบบโครงสร้างต่างๆที่จะต้องขจัดไปในการต่อยอดหรือสืบต่อเผด็จการเนี่ยค่ะ

เพราะ เราเป็นฝ่ายค้านที่เป็นเสียงส่วนน้อยของสภา
รวมถึงยังมีเสียงของสวที่คอยเป็นกฎเกณฑ์ในการบังคับ
ในการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่สำคัญอยู่เนี่ย
ดิฉันมั่นใจว่าอิมเองมั่นใจว่าน้องๆเยาวชนเนี่ยค่ะเขาคิดแล้วเขาก็รู้ว่า
ต่อให้นโยบายดีแค่ไหนก็ตามนะคะ
แต่เราไม่สามารถที่จะมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นได้
เขาก็ยังต้องจมปลักอยู่กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วอยู่ดี
ฉะนั้นการที่จะทำให้นโยบายที่เราพูดไปทำได้จริงทำทันที
ก็คือต้องให้เราได้เป็นรัฐบาลก็คิดว่าต้องเป็นการที่การเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์นะคะที่ทำให้ทุกคนนั้น แน่นอนค่ะ
เรามีความคิดเห็นที่ตรงกันในเรื่องที่จะทำให้ประเทศเป็นประชาธิปไตย
นั้นเราต้องร่วมมือกันในการที่ให้เดินต่อไปได้
แล้วคิดว่าทางที่จะสำเร็จก็คือ
จะต้องเอาฝ่ายสืบทอดอำนาจเนี่ยออกไปให้เร็วที่สุดก่อนค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเรื่องการเลือกตั้งเชิง ยุทธศาสตร์ นะ เชิงยุทธศาสตร์ เพราะว่า

คำนี้รู้สึกจะเป็นคำแสลงนิดนึงสำหรับก้าวไกลหรือเปล่า แต่เราอยาก ต้อง
แต่เราต้องอธิบายคนคนดูหน่อยว่าการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์
เลยอาจารย์ช่วยอธิบาย มันจะมีถ้าเทียบกันสองคำ
การเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์กับการเลือกตั้งเชิงอุดมการณ์
ถูกไหมอาจารย์อาจารย์อธิบายให้คนฟังก่อน
แต่เดี๋ยวเราเรากลับให้ให้ โรม อะให้ ให้โรม
อธิบายเรื่องประเด็น เลือกตั้งครั้งแรกกับกลุ่มที่หางานทำครั้งแรก ว่าต่างกัน
หรือคนรุ่นใหม่นะครับในเรื่องประเด็นเศรษฐกิจเนี่ยมันมีอยู่จริง
แล้วก็เป็นประเด็นที่ซีเรียสจริงๆด้วย
เพราะอะไรเวลาเราบอกว่าเรามองไปที่อนาคตอะ
เรามองว่าเราจะไม่มีงานทำเนี่ยเฮ้ยมันเรื่องใหญ่นะ
เขาจะเลี้ยงดูตัวเขาได้ยังไงเขาจะเลี้ยงดูครอบครัวเขาได้ยังไง
ซึ่งเวลามองว่าไม่มีงานทำนะครับหรือมองแล้วมันมันมืดมนเนี่ยนะครับ
มันก็ตั้งแต่หนึ่งก็คือว่าเรามี skill ที่พร้อมที่จะแข่งขันกับคนอื่นไหม
โดยเฉพาะในในโลกวันนี้ที่ตลาดมันเชื่อมโยงขนาดนี้
คุณอาจจะไม่ได้แค่แค่แข่งขันกับคนไทยด้วยกันนะ
คุณอาจจะต้องแข่งขันกับคนที่ประเทศอื่นใช่ไหมครับ
ยิ่งถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรมมันย้ายไปอยู่ประเทศอื่นมากขึ้นมากขึ้น
นั่นหมายความว่าตลาดแรงงานตลาดงานนะครับมันก็ค่อยๆหายไป
สองก็คือพูดถึงในเชิงรายได้นะ
เฮ้ยได้งานทำแล้วแต่มีเงินพอเปล่า นะครับ
ดูค่าแรงสินะครับดูในเรื่องของเงินเดือนที่ได้สิ

แล้วมองในเรื่องของการศึกษาที่ผ่านมาโอ้โห
เรียนจบมาภาษาอังกฤษยังพูดไม่ได้เลยนะครับ

เรียนจบมาแล้วนะครับการศึกษาไทยถ้าเราดูสถิติออกมานะครับ
คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด
ดังนั้นเนี่ยความกังวลความไม่มั่นใจของประเทศเนี่ยนะครับ

ยิ่งไม่ต้องนับว่าถ้าเราดูกฎหมายที่มันไม่อนุญาตให้คนลืมตาอ้าปากได้
ตั้งแต่กฎหมายในเรื่องของการที่ยังต้องเกณฑ์ทหารอยู่
คุณเป็นลูกคนเดียว คุณมีพ่อแม่นะครับ ต้องเลี้ยงดู
คุณต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับได้เงินเดือน หนึ่งหมื่น

เผลอๆเนี่ยอาจจะถูกหักมากกว่าเพราะมันมีการทุจริตภายใน
หรือไปจนถึงนะครับสุราต่างๆเอออยากจะทำสุรานะครับ
แต่ทำไม่ได้เพราะว่าติดเจ้าสัว
สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคนะครับ

วิธีคิดของพรรคก้าวไกลแน่นอนเราเราเข้าใจดีว่า
ผู้คนจะตั้งคำถามกับพรรคก้าวไกลในประเด็นเศรษฐกิจสูงมาก
เพราะเราไม่เคยบริหารประเทศนะครับ
แต่ต้องไม่ลืมว่าการตั้งคำถามต่อพรรคก้าวไกลในลักษณะแบบนี้

ว่าเอ๊ะพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเราจะทำหน้าที่ในสภาได้ไหม
จะอภิปรายเป็นไหมจะอภิปรายรู้เรื่องหรือเปล่า

จะสู้นักการเมืองที่เขาผ่านกันมาไม่รู้กี่สมัยได้หรือเปล่า
สิ่งเหล่านี้เป็นคำถามที่เราถูกถามตลอดเวลา
ซึ่งเราต้องไม่ลืม ว่าคำถามแบบนี้ก็เป็นคำถามที่คนรุ่นใหม่ทุกคน โดน เป็น
จริงๆเนี่ยสิ่งที่พรรคก้าวไกลโดนกับคนรุ่นใหม่โดนเนี่ย

เพราะว่าก็จะให้ทำยังไงก็เกิดไม่ทันอะ
ถูกไหมก็ก็ก็ก็เกิดไม่ทันอาจจะทำไง

ใช่ไหมตอนตอนเขาสลายการชุมนุมของ ปี ห้าสามอะผมอยู่ม .จะมาหาว่า ไม่มี ประสบการณ์หก อะ
จะให้ผมทำยังไงก็ผมเร่งการเกิดไม่ได้อะ
มันเป็นความเจ็บปวดของยุคสมัย
แต่ว่าเราก็พิสูจน์ตัวเราเองเนาะ
เราพิสูจน์ตัวเราเองผ่านหนึ่ง การทำงานหนัก
จะเห็นเลยว่าตอนที่เราอภิปรายหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ไม่รู้จะดูคุยมากเกินไปไหม
แต่สื่อจำนวนมากก็จะบอกว่าพรรคก้าวไกลทำได้ดีมาก ในเรื่องของการอภิปรายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอภิปรายในเรื่องของเอ่อไม่ไว้วางใจนะครับ
หรือพูดถึงแม้กระทั่งเสนอกฎหมายพรรคก้าวไกลเป็นพรรคการเมืองที่เสนอกฎหมายเพื่อแก้ปัญหาประเทศมากที่สุดนะครับ
กฎหมายอย่างเช่นในเรื่องของทลายทุนผูกขาดนะครับสุราก้าวหน้ายกเลิกเกณฑ์ทหารนะครับ
หรือแม้กระทั่งสร้างความเท่าเทียมในเรื่องของสมรสเท่าเทียม
พูดแบบนี้แล้วมันเหมือนเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองหมดเลยนะแต่ถ้าทำได้อะ คุณลองคิดดูว่าถ้าสมรสเท่าเทียมสำเร็จในประเทศไทยอะ
ถ้าเราทำสุราก้าวหน้าได้สำเร็จเรากำลังบอกว่าต่อไปนี้อาหารของคนไทยจะโด่งดังมากขึ้น
ต้องกินกับสุราชนิดนี้อ่าถ้าเกิดสมมติว่าเรายกเลิกเกณฑ์ทหาร
เรากำลังพูดถึงว่าเราคืนแรงงาน คนที่ถูกเกณฑ์เข้าไปอยู่สองปี
สร้างการผลิตไหมไม่ แต่เรากำลังคืนแรงงานเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ
เขาสามารถทำงานหาเงินนะครับในประเทศที่มันเสรี เพื่อเอาเงินตรงนี้ไปเลี้ยงดูครอบครัวได้
เรากำลังพูดถึงสวัสดิการนะครับที่จะห่อหุ้มคนทุกกลุ่มนะครับในประเทศ
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ร่ำรวยหรือคนยากจนนะครับคุณจะมีตาข่ายรองรับ
เวลาที่คุณล้มดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลเราพยายามคิดเป็นแบบนี้
แต่สิ่งเดียวที่เราขอเราขอโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง
อธิบายสั้นๆแบบนี้ค่ะ การเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยถ้า
คือหมายความว่าเลือกไม่ตรงกับใจ
ถ้าเลือกตรงกับใจ หมายความว่าเราเลือกพรรคนี้
ถึงแม้โอกาสจะชนะอาจจะน้อย เราก็ยังจะเลือกเพราะว่าใจเรารัก
แต่ถ้าเกิดคนที่คิดว่าเลือกไปแล้วเนี่ยคะแนนมันจะตกน้ำ
เพราะว่าเลือกแล้วเขาไม่ชนะก็อาจจะเปลี่ยนใจไปเลือกพรรคที่ชนะได้
ดังนั้นมันเนี่ยเป็นประเด็นที่พอเพื่อไทยเอ่อ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจคำความหมายนี้หรอก
เพียงแต่ว่าตอนตัดสินใจเนี่ยจะเลือกแบบไหน
แต่พอเราจับสองท่านเนี่ยมาคุยกัน
นโยบายของการหาเสียงแบบนี้มันเหมือนมันจะทำให้กระทบกระทั่งระหว่างกัน
ถึงเกิดนางแบกเอ่ยเกิดติ่งส้มเอ่ย
ตรงเนี้ยทางพรรคมองยังไงคะ?
เองมองว่าการกระทบกระทั่งกันของกองเชียร์เราอะค่ะ

ก็ด้วยอาจจะไม่แน่ใจว่ามีมือที่สามมาปั่นหรือเปล่าด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
เพราะโดยโดยโดยที่เราได้ทำงานร่วมกันมาเนี่ยมันก็ไปได้ดี
ก็คือความคิดเห็นลงรอยกันนะคะ
แล้วก็มีความที่เป็นหนึ่งเดียวกันว่า
เอาล่ะเรามีจุดมุ่งหมายที่จะต้องเอ่อเข้าไปทำนโยบายต่างๆให้สำเร็จให้ได้
การที่กระทบกระทั่งกันนะคะอาจจะเกิดจากการใช้ใช้คำต่างๆ
ที่ดูแล้วมันเหมือนกับมันคนละพวกกันหรือเปล่าเนี่ย
มันใช่พวกเดียวกันไหมมันคุยกันถึงขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คงจะมีบ้างแต่เราเองเนี่ยทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
แล้วเป็นพวกเดียวกันก็อย่าไปด่ากันอย่าไปทะเลาะกัน
รวมพลังกันไว้ให้มันแบบไปถึงจุดหมายให้ได้
คือจริงๆคนทำงานไม่ได้ไม่ได้ขัดแย้งกันเลยนี่ก็ดูรักใคร่กันมา
สนิทสนมให้การเดียวกันทำงานร่วมกันมีต้องฝ่าฟันบางอย่างด้วยกันมา
ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่ที่ถามเรื่องหัวคะแนน
หัวคะแนนรุ่นใหม่ตอนนี้เราต้องบอกว่า
มีแฟนคลับและมีแฟนด้อม
อยากรู้ค่ะว่าทั้งแฟนคลับและแฟนดอมเนี่ย
มีบทบาทต่อการทำงานของพรรคมากน้อยแค่ไหน
แล้วเราคุยหรือสื่อสารกับทางกลุ่มนี้อย่างไรบ้าง
ในส่วนที่มีน้องๆเยาวชน เรียกว่า
ตั้งแต่ป ปสี่ปห้าปหกขึ้นมาเลย ติดตาม
เข้าใจว่ามีน้องๆติดตามไปที่พักอยู่ทุกทุกเมื่อเชื่อวันใช่ ไหมคะ? ค่ะ

ถ้าน้องได้ทราบว่าสามารถที่จะเข้าไปร่วมได้เนี่ย
ก็จะเข้าไป มาหามาหามามาแสดงเรียกว่าการมีส่วนร่วมนะคะกับพรรคการเมืองมาหา
ซึ่งอิมมองว่าตรงนี้เป็นจุดที่ดี

ทุกคนก็จะมาสนใจในสิ่งที่เราพูดมากขึ้น
ว่าเอ๊ะพรรคเขาพูดเรื่องอะไรทำไมถึงมีน้องๆเข้ามา
มันก็จะสามารถกระจายเป็น แรงผลักดัน
ที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้เข้าถึงข้อมูลของพรรค

แล้วก็ได้เห็นถึงการทำงาน

จะเห็นว่าทำไมประชุมกันทุกวันเลย
พี่อิ่มดูประชุมสภาก็อยู่ในสภาตลอดเลย

ก็มาใหม่ด้วยความที่เขาเหมือนเป็นเ
ที่ที่ทำให้เขาได้เกาะติดชีวิตเราได้แล้วเขาก็จะรู้ว่า
เออสสเขาก็มีหน้าที่อย่างนี้อย่างนี้นะทำงานด้านนี้ด้านนี้นะ
เวลาเราเราส่งข้อความในการที่จะโพสต์ใน Twitter ก็ตามใน Facebook ก็ตามอะค่ะ
เขาก็รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ตรงนี้มันก็ทำให้เป็นแรงเอ่อ
ผลักดันเป็นแรงที่จะทำให้เราทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยการสนับสนุนจากภาคประชาชน
หรือว่าทางแฟนดอมเป็นคนทำให้
น้องๆทำหมด เลย ค่ะ มันมาเอ่ โอ้ น้องๆ ทำให้
จะเรียกว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราประชุมสภาด้วยกันนะคะ
น้องๆมามามาดูว่าเอ้ยทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะ

ความจริงเป็นเป็นปกติธรรมชาติของเรามากเลยนะคะ
แต่น้องเนี่ยเขาจะมีเทคนิคในการที่จะจับภาพ
โดยเฉพาะ zoom in เข้าไปแล้วดูเหมือนคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็น่ารักดีเพราะว่าเราก็
เราก็คิดว่าน่าที่จะเป็นส่วนที่เราเนี่ยสื่อสารกับเขาโดยตรงได้

เราก็ลงพื้นที่ไปเจอเขาในพื้นที่ต่างๆ
แล้วมันก็คือการสื่อสารสองทางอะค่ะ
ที่ทำให้เราได้รับรู้ปัญหาของเขา
เพราะก็ต้องเอ่อเรียนอาจารย์ว่าน้องๆที่เข้ามาเนี่ย

เรื่องครอบครัวเรื่องเรื่องการเรียนก็มีนะคะ

เหมือนด้วยเราไม่มีพื้นที่ให้เขามาก่อนหน้านี้
ที่เขาจะไป พูดคุยกับใครได้
แต่เราเปิดรับเขาเราอยากฟังพวกเขา

ว่าเขาจะสามารถที่จะฝากความหวังไว้กับเราได้
แล้วเราก็จะนำสิ่งที่เป็นปัญหาของเขา
ไปแก้ปัญหาในอนาคตได้ค่ะ
โอเคสำหรับแฟนคลับของทางก้าวไก

นะครับสวช้างสวทรงเอ

มันก็อาจจะ มาอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่ง

ถ้าเราเริ่มต้นก่อนเนาะว่าคนรุ่นใหม่

ผมคิดว่าวันนี้ประเทศของเรามันมีปัญหา
ทุกมิติทุกเรื่องหยิบตรงไหนก็โดน
นะครับข้าราชการก็โดนนะครับ

แล้วเรากำลังต้องการคำตอบ ว่า

ซึ่ง วันนี้เนี่ยนะครับเรามองประชาชนเป็นผู้อยู่อาศัยไม่ได้หรอกครับ
เราต้องมองว่าเขาเนี่ยคือพลังที่จะเข้าไปมีบทบาท
ในการแก้ปัญหาเท่าที่เขาทำได้ทำไหว
คุณก็จะเจอคำพูดที่แบบ
มะนาวแพงใช่ไหมก็ไปขายดาวอังคาร นะครับ
มองไปที่กองทัพซื้อเรือดำน้ำโอ้ซื้อเก่งมากไม่มีเครื่องยนต์นะครับ
มองไปที่พลเอกประวิตรบ้างก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะครับดังนั้นมัน
คุณมองประเทศอะคุณมองผู้นำประเทศแล้วคุณนึกไม่ออกว่าประเทศมันจะไปทางไหนได้อะ
เวลาพูดว่าแฟนคลับนะฮะหรือว่าคนที่เข้ามาติดตามการเมืองเนี่ย
หรือจะเรียกว่าด้อมก็แล้วแต่เนี่ย ผมไปเจอลงพื้นที่ผมไป
ผมจะเจอแฟนคลับที่อายุเยอะหลายคนนะครับ
เขาบอกว่าเนี่ยผมเป็นแฟนคลับคุณนะผมก็จะแซวอย่าขับไปไกลนะ
ก็จะเจอแบบนี้ แล้วเราจะเห็นว่าบทบาทของเขาเนี่ยนะครับ
ทำหลายอย่างมากนะครับ วันนี้ก้าวไกลก็โดนเรื่องบำนาญเยอะมากนะครับ
ว่าก้าวไกลจะต้องตัดบำนาญอะไรต่างๆนะครับ
เราก็พยายามอธิบายซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเราไม่ได้ตัด
ไม่มีประโยคไหนของคุณพิธาบอกว่าตัดเลยไปดูตัวเลขดีๆนะครับ
เพิ่มด้วยซ้ำไป สองหมื่นหกพัน ล้าน แต่คนก็จะต้องตัดตัดตัดตัดตัด
แต่คนเหล่านี้นะครับก็จะช่วยขับเน้นในการบอกว่า
เฮ้ยอันนั้นมันเป็นข้อมูลปลอมนะมันเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
แล้วคนที่เป็นแฟนคลับก้าวไกลแบบนี้นะครับ
เขาก็จะมีบทบาทในการกระจายข้อมูลต่อ
ถามว่าเราไปเราไปกำหนดเราไปบอกเขาไหมไม่
เราก็ใช้โซเชียลมีเดียเราก็ใช้ช่องทางการสื่อสาร

แต่ด้วยการที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาต้องฟัง
แล้วเขาก็จะช่วยเขาก็จะคิดตามนะครับ
แล้วเขาก็จะไปบอกต่อจนบางครั้งผมพูดเลยนะ
บางทีทีมสื่อเราเนี่ยเบอร์สู้
แฟนคลับ ไม่ได้ นะครับ เหลือเชื่อมากเลย ไม่ทันไม่ทันแฟนคลับที่ ช่วย อืม จริง ค่ะ
กลายเป็นว่าเนี่ยหลายๆเรื่องนะครับที่
ต้องขอบคุณนะต้องขอบคุณแฟนคลับพรรคก้าวไกล มาก ที่active มา
ทำมันถูกขยายต่อนะครับเพราะกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ
โดยที่เขาไม่ได้เงินนะครับโดยที่เขาไม่ได้มีรายได้อะไรเพิ่มขึ้น
เขาแค่รู้สึกว่าเขามีหน้าที่ที่จะต้องกระจายข้อมูล
กระจายสารที่ถูกต้องเนี่ยออกไปนะครับ
เราจะเห็นผมอยากจะจบหนึ่งประโยคก็คือว่า
ในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอะ ในวันเนี้ย
มันไม่ใช่แค่พรรคการเมืองหรอก ที่จะเปลี่ยนได้
ต้องบอกว่าคนที่เข้ามามีบทบาทเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่
แล้วเขาเนี่ยเขาใช้โอกาสนี้ในการที่จะบอกว่านโยบายของเราคืออะไร
อะไรคือภารกิจของเราอะไรคือเป้าหมายของเรา

กลายเป็นว่าทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
แล้วผมรู้สึกว่าเรื่องนี้สำหรับผมมัน มันคือความสุดยอดอะของการเมืองตอนนี้
ขอโทษนะโรม ถ้าก้าวไกลบังเอิญว่าได้คะแนนน้อย

ฝั่งที่เป็นประชาธิปไตยเราต้องทำงานร่วมกัน
เราต่อสู้ด้วยกันมาตลอดในเกือบ สี่ ปีที่ผ่านมาเนาะนั้น
การที่จะบรรลุเป้าหมายอย่างที่เราบอกค่ะ เราต้องเดินไปด้วยกัน
ทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยเข้มแข็งให้ได้
ฉันมั่นใจว่าเราจะทำงานด้วยกันได้ดีที่สุดค่ะ
สรมคะนี่เพื่อไทยทอดสะพานยกขันหมากมา
ขอเนี่ยก้าวไกลจะว่ายังไงคะ
จริงๆผมคิดว่า วันนี้การเมืองที่เราอยากเห็นเนาะ
คือการเปลี่ยนขั้วนะครับจากฝ่ายค้านที่เราเคยร่วมกันมา

ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อไทยยกขันหมากมาขนาดนี้แล้วนะครับ

โจทย์ของประเทศนะฮะวันนี้นะครับผมผมเชื่อจริงๆว่าประชาชนเขาอยากเห็น
การทำงานร่วมกันนะครับของฝ่ายฝ่ายค้านนี่แหละ
ถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุเกิดเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ซึ่งไม่ใช่เราถูกไหมไม่ใช่เรา ซึ่งไม่ใช่เรา
จุดยืนของทั้งสองพรรคจะยืนยันอย่างไรคะ ผม

คือ หนึ่งเนี่ยผมค่อนข้างเชื่อว่าพรรครัฐบาลเสียงข้างน้อยโอกาสเกิดได้ยากมากนะครับ
เพราะว่าคือง่ายๆฮะถ้าเกิดสมมติเขาตั้งจริงใช่ไหมวันแรกเนี่ย

ไม่ต้องอภิปรายเลยเปิดปุ๊บใช่ไหมโหวตขอโหวตเลย
เพื่อที่ เราจะสามารถเขาเรียกว่าล้มรัฐบาลชุดนั้น

อันที่สองเนี่ยนะครับผมค่อนข้างมองว่าถ้ารัฐบาลเสียงข้างน้อยเขาจะบริหารประเทศได้ยังไง
คือเอาแค่ว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลเนี่ยนะครับเขาก็รวมเสียงได้มากกว่า
โอเคอาจจะผ่านจากการที่กกตอะไรต่างๆเอา
เอาเสียงของก้าวไกลจากเดิมที่เป็น แปดสิบแปดเนี่ยจนเหลือ แปดสิบเอ็ด
มันก็ต้องบอกว่าขนาดแบบนั้นอะแล้วดูช่วงปลายสมัยของสภาที่ผ่านมา

ดังนั้นยิ่งถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยโอกาสที่จะบริหารประเทศนะเป็นไปได้ยาก
ผมเลยถึงเชื่อไงว่ารอบนี้นะครับการเลือกตั้งรอบนี้
ขอให้สภาล่างหรือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเรารวมเสียงกันให้ได้เกิน สองร้อยห้าสิบ
ผมก็คิดไว้ประมาณว่าอะสองร้อยห้าสิบมันอาจจะแบบ
เผื่อใครท้องเสียเข้าห้องน้ำมาโหวตไม่ทันใช่ไหมครับ
เอาว่าให้มัน safe safe หน่อยนะครับสักสองร้อยเจ็ดสิบ
ผมก็คิดว่าเรามีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพแล้ว
ผมค่อนข้างเชื่อว่าสวไม่กล้า
แล้วต้องไม่ลืมนะครับสววันนี้เขาอยู่ได้อีกไม่นาน

สวชุดนี้เขาไม่สามารถที่จะลงรับสมัครสวต่อได้

ดังนั้นเนี่ยเขาเท่าที่ผมแอบทราบมาก็คือพวกเนี้ย
มันจะมีบางคนที่เป็นอาชีพสวคืออยากจะเป็น
จนวันสุดท้ายของชีวิตเขาอยากให้แก้รัฐธรรมนูญในเรื่องนี้มาก

ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่า
ถ้าสวเขายังจะแทงสวนนะครับประชาชน
เขาอยู่ในสังคมไม่ได้นะครับประชาชนไม่ให้อภัยเขาแน่นอน
รอบที่แล้วเราเจ็บปวดแล้ว รอบนี้ถ้าเกิดคุณยังทำอีก
แล้วคุณจะเป็นสวอีกไม่นานเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ย
เขาจะไม่ปิดสวิตช์เฉยๆนะเขาจะเช็คบิล
มันจะเกิดมันจะเกิดแคมเปญเช็คบิลสวนะครับ
เพราะว่าคุณพรากอนาคตของประชาชนไปอีกผมถึงค่อนข้างมองด้วยความหวัง
นะครับว่าการเลือกตั้งรอบนี้นะครับเอาให้เกินสองร้อยห้าสิบนะครับ
ผมว่าสวไม่แทงสวน และผมก็เชื่อว่าถ้า
มีรัฐบาลที่มั่นคงหน่อยสัก สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับ
เราก็สามารถที่จะสร้างรัฐบาลที่มั่นคงได้นะครับ
อิ่มเองไม่เคยเชื่อใจสวเลยค่ะ จริงๆว่า
เราไม่สามารถที่จะไปคาดหวังกับเขาได้ เพราะวันหนึ่งมีสิ่งจูงใจที่จะทำให้เขา
ไปตามที่คนที่เคยแต่งตั้งเขามาเขาก็อาจจะไปหมดไปอยู่รวมกันหมดก็ได้
จากที่บอกวันนี้ทำเป็นสร้างภาพว่าแตกแยกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเลยฉะนั้นค่ะมันจึงเป็นที่มา
ว่าทำไมเราต้องมีมากกว่า สามร้อยสิบ ที่นั่งให้ได้ในฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะ
เพื่อความปลอดภัยคุณเศรษฐาเคยพูดว่า
คนที่จะต้องโหวตเลือกนายกครั้งต่อไปเนี่ยจะต้องมาจากสสทั้งหมด
นั่นหมายถึงเราจะไม่อาศัยเสียงสวอีก
แล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่สวจะต้องลงเสียงหนึ่งในสาม

เราจะให้รัฐบาลขอให้ทำประชามติ
เพื่อที่จะมีสสรขึ้นมาร่างรัฐธรรมนูญ
นั่นคือเป้าหมายที่เราจะทำทันทีเมื่อได้เป็นรัฐบาลแล้ว
แต่เราต้องได้เป็นรัฐบาลก่อนนะคะ ช่วยกันค่ะ
คือหมายความว่าเพื่อไทยจะเสนอแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมคะ ใช่
ค่ะ โดยไม่ต้องใช้เสียงสวค่ะ
เพราะยังไงสวเขาไม่ยอมให้แก้แน่นอน
จะแก้ประเด็นเดียวก็คือให้เขาได้อยู่ต่อ
ให้ประยุทธ์ได้อยู่ต่อมากกว่า แปด ปี
และให้สวได้อยู่ต่อกว่าอายุที่เขามีอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ถามนิดนึงตัวจริงไหมคะ คุณเศรษฐาตัวจริงไหมคะ?ค่ะ
อิมเองอยากจะให้ทาง ทุกๆท่านน่ะนะคะ
ได้รับรู้การทำงานของพรรคเพื่อไทยว่า
เรามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมาก
คุณเศรษฐาคือท่านหนึ่งที่มีความเหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
วันนี้ทุกคนค่ะมีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ
ที่สามารถประกอบกันเป็นหนึ่งทีมเพื่อไทยทุกคน
ฉะนั้นแล้วค่ะถ้าทุกคนได้มาทำงานร่วมกันแน่นอนค่ะ
ในขณะที่ถ้าสมมุติว่าคุณเศรษฐาได้รับการเสนอชื่อในสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นนายกรัฐมนตรี
คุณอิงแพทองธารชินวัตรก็ยังทำงานอยู่กับเรา
ขอแอบถามได้ไหมฮะ เอ๊ เอาเลยค่ะเอาเลย ค่ะ
วันนั้นวันที่เราจะเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยจะเสนอชื่อใครฮะ

เพราะว่า เผื่อจะได้โหวต ค่ะ
สาม คนใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งใน สาม คนนี้แหละ
ยังไงเราเสนอแน่ๆสามคนในในรอบแรกก่อน
แล้วพอรอบต่อไปที่เราได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันแล้วเนี่ย
เราก็จะมาโหวตเหลือหนึ่งคนค่ะ
ประชาชนอยากทราบว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งที่จะถูกเสนอชื่อ
เพื่อให้สองสภาพิจารณาร่วมกัน
โดยที่สวเราหวังว่าจะนั่งฟังอยู่เงียบๆก่อน

ไม่ว่าใครจะถูกจัดลำดับเป็นอันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สอง
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเสนอชื่อ
แต่สิ่งที่เราพยายามวางหลักก็คือว่า
พรรคการเมืองไหนนะครับที่ ชนะเสียงนะครับมากที่สุดเนี่ย
เขาจะต้องมีโอกาสในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะครับ
ซึ่งไอ้หลักการนี้เป็นหลักการที่เราเคารพมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็ไปจนถึงตั้งแต่ปีตอนการเลือกตั้ง หกสิบสอง ใช่ไหมครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราก็ให้ทางพรรคเพื่อไทยนะครับจัดตั้งรัฐบาลก่อน
ต่อไม่สำเร็จนะครับก็ถึงมาเป็นคุณธนาธรนะครับ
ซึ่งสุดท้ายก็จบที่การโหวตครั้งนั้น
ก็อาจจะได้พลเอกประยุทธ์กลับมานะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าหลักการนี้
เป็นหลักการที่ทางพรรคก้าวไกลนะครับ
เราพยายามวางให้มันเป็นหลักการ
เป็นเหมือนวัฒนธรรมนะครับของการเลือกตั้งของประชาธิปไตย

เรารู้สึกว่าได้พลังบวกนะคะจาก อดีตสสทั้งสองท่าน

จริงอยากให้ช่วยทิ้งท้ายเรื่อ งแบบเอ่อ อ่า
บอกคนดูหน่อยเนาะว่าวันที่ สิบสี่ นี้
เราควรจะไปใช้สิทธิ์ในลักษณะไหน
ก็ผมคิดอย่างนี้นะครับวันที่สิบสี่เป็นวันสำคัญ
สำคัญมากในการที่เราเนี่ยจะช่วยกันกำหนด

มันเป็นโอกาสนะครับที่พี่น้องจะได้ตัดสินใจ
ว่าพี่น้องอยากจะเห็นหน้าตาของประเทศในสี่ปีข้างหน้าเป็นอย่างไร
ซึ่ง สี่ ปีข้างหน้านะครับจะเป็น สี่ ปีที่เราสามารถสร้างอนาคตใหม่

สร้าง สิ่งที่เรียกว่าชีวิตใหม่สำหรับประเทศไทยได้
ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
เราสามารถมีการเมืองดี มีปากท้องดี

เพื่อทุกคนในประเทศไทย ร่วมกันสร้างอนาคตใหม่ด้วยกันครับ
เช่นกันนะคะในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ไปแสดงพลังของประชาชน ไม่ว่ากฎหมายในขณะนี้
เปรียบเราอย่างไรก็ตามแต่พลังของพี่น้องประชาชนที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง
จะบอกเราผู้มีอำนาจได้ว่า
ประชาชนอยากที่จะเห็นประเทศเดินไปทางไหน
และเดินไปยังไงด้วยกากบาทในมือของท่าน
วันนี้เราไม่มีรถถังเราไม่มีอาวุธ
แต่เรามีปากกาที่จะเป็นอาวุธในการฆ่าเผด็จการค่ะ

ต้องบอกน้องๆและท่านผู้ฟังที่ฟังรายการเราอยู่เนี่
ว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาเนี่ยมันงานใหญ่จริงๆนะวิ
ดังนั้นต้องมาช่วยกันต้องมาช่วยกันเลือกตั้งแล้วนะคะ
อย่าไป ยอมเชื่อคำที่เขาโกหก
ว่าเลือกไปก็เท่านั้นเลือกไปก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้นะคะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเสียงของเรานี่แหละจะเปลี่ยนประเทศได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณแขกของเราทั้งสองท่านนะคะ
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์สิริพันธ์ด้วยนะคะ
ก็ฝากติดตามรายการการเมืองวงเล่านะคะ
แล้วก็รวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐด้วยกันนะคะ
ในทุกๆช่องทางทั้งไทยรัฐออนไลน์
แล้วก็สื่อในเครือไทยรัฐทั้งหมด
สำหรับวันนี้นะคะทางเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ต้องขอบคุณแขกทั้งสองท่านนะคะ
คุณรังสิมันต์โรม แล้วก็ครูทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ